เรามาดูเรื่องของการเมืองกันสักนิดหนึ่งนะครับ
วันนี้พาดหัวใหญ่ในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐเลย

ดูดสอสออนาคตใหม่ยันมีหลักฐานข้อมูลจริง
พลังประชารัฐไม่สนคั่วสามต่อรองนะครับ
ช่วงนี้ต้องจับตามองไปที่เรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ
ว่าเสียงใครมันจะถ่วงใครได้มากกว่ากันนะฮะ
รวมถึงเรื่องของการที่จะแบ่งเค้กจัดสรรปันส่วน
ตำแหน่งรัฐมนตรีต่างมีการพูดคุยอะไรกันอย่างไรนะครับ
เรื่องนี้นะครับเราติดตามความคืบหน้ากัน
ไปดูที่พักภูมิใจไทยกันก่อน
นายอนุทินชาญวิรากูลหัวหน้าพักภูมิใจไทย
โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวเสียงแข็ง
เราจะเราจะเสียงแข็งแล้วไหมโพสต์ออกมาข้อความแข็งเนี่ยเหรอนะฮะ
ปฏิเสธข่าวว่าที่ระบุนะครับ
ว่านายเนวินชิดชอบประธานบริหารสโมสรฟุตบอลบุรีรำยูไนเต็ดได้ต่อสาย
พูดคุยกับนายวราวุฒิศิลปะอาชาแก่นำพักชาติไทยพัฒนา
เพื่อหวังร่วมกันกดดันต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรีกับพลังประชารัฐ
หลังจากไม่พอใจโคต้าที่ได้รับนะครับ
รวมถึงเรื่องของกระทรวงเกี่ยวกับเศรษฐกิจไว้ทั้งหมดนะครับ
โดยนายอนุทินบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยใครจะคุยกันผมไม่รู้นะฮะ
แต่ถ้าใครจะมาคุยกับผมคือต้องคุยกับผมเท่านั้นในฐานะหัวหน้าพักภูมิใจไทย
ต้องเจรจาต้าอวยกับหัวหน้าพักเท่านั้น
ส่วนใครอยากจะคุยเรื่องฟุตบอลของบุรีรำ
สุพรรณบุรีติดต่อทั้งสองท่านได้โดยตรงครับ
พร้อมกับแฮชแท็กคือแบบว่ามันคนละเรื่องเดียวกันเลยครับ
นี่คือการโพสต์ของคุณอนุทินเมื่อวานนี้
หลังจากนั้นจริงก็มีการโพสต์อื่นอีกนะฮะ
ซึ่งถือว่าเป็นการปฏิเสธว่าคุณเนวินชิดชอบต่อสายตรง
จากถึงคุณวราวุฒิแล้วยังต่อมาถึงคุณอนุทินด้วยหรือเปล่า
พูดคุยกันเจรจากันเรื่องของการจะขอโคต้ารัฐมนตรี
จากพลังประชารัฐหรือเปล่าคุณอนุทินปฏิเสธเสียงแข็งชัดเจน
ส่วนสองคนนั้นคุณเนวินกับคุณวราวุฒิเขาจะคุยกันคงคุยกันเรื่องของฟุตบอลมั้ง
นี่เขาก็ออกมาชี้แจงอยู่นะ
แต่เอาจริงนะคุณคือพอข่าวแบบนี้มันหลุดออกไป
ก็มีพวกแฟนบอลบุรีรำเขาก็ไม่พอ
ไม่พอใจคุณเนวินไม่พอใจคุณเนวิน
แล้วเขามีคอมเมนต์เดือดในโลกโซเชียลดิฉันเข้าไปอ่าน
คือเขาบอกเลยนะพวกแฟนบอลเขาบอกว่าเดี๋ยวจะเผาเสื้อแข่งบุรีรำเลย
แล้วคือหลายคนเขาบอกว่าเขาเป็นสาวกประสาทสายฟ้ามาหลายปี
คือรับไม่ได้ถ้าเกิดว่าพักที่พวกเขาเลือก
จะไปร่วมงานกับพลังประชารัฐที่มีพลเอกประยุทธ์นั่ง

อันนี้เป็นความคิดความเห็นแล้วกัน
แต่เขาก็มาโพสต์เดือดกันโจมตีคุณเนวินชิดชอบนะครับ
ถามทางด้านของ คุณวราวุฒิศิลปะอาชานะครับบิ๊กท็อป

โดยบอกว่าการพูดคุยกับคุณเนวินเป็นเรื่องปกติ
มีการโทรคุยกันจริงอันนี้ยอมรับ
แต่หาบรือเรื่องของฟุตบอลและนักเตะเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา
เพราะขณะนี้สถานการณ์ของช้างศึกยุทธหัสถีคือทีมสุพรรณบุรีมันไม่สู้จะดีนัก

จมท้ายตารางอยู่ก็เลยต้องพูดคุยกันเรื่องนี้เรื่องตัวนักเตะเรื่องของกีฬาเรื่องของฟุตบอล แต่ไม่ได้พูดคุยเรื่องของการเมืองเรื่องของการต่อรองโควต้าต่อรองตำแหน่งแบ่งเค้กกันอย่างใดนะครับหากจะคุยเรื่องการ ค่ะ
ผมก็ต้องคุยกับคุณอนุทินชาญวิรากูลเท่านั้น เพราะว่าท่านเป็นหัวหน้าพรรค ค่ะ
พร้อมระบุว่าจนถึงขณะนี้ทั้งพลังประชารัฐและเพื่อไทยยังไม่ได้ติดต่อมานะ
ในส่วนของภักดิ์ชาติไทยพัฒนาเนี่ยนะครับ
โดยเชื่อว่าพักใหญ่จะต้องไปเจรจากับภูมิใจไทยและประชาธิปัตย์ก่อน
เพราะเขาทั้งสองพักถือว่าเป็นตัวแปรสำคัญที่มีผลต่อการตัดสินใจในการจัดตั้งรัฐบาลสูง
ส่วนของผมเนี่ยโคต้าก็คงน้อย
ถ้าเขาจะคุยนะเขาไปคุยกันก่อนกับพักใหญ่เขาคงยังไม่คุยกับผมหรอกนะฮะ
เท่ากับคุณวราวุฒิหรือว่าลูกท็อปก็ปฏิเสธมาเหมือนกันนะครับ
ด้านของนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
ระบุว่าอย่าเพิ่งบอกว่าพักพลังประชารัฐจะสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้
เพราะขณะนี้พักอนาคตใหม่เองกำลังอยู่ระหว่างการพูดคุยกับพักอื่น
ในการจัดตั้งรัฐบาลเช่นเดียวกันอีกไม่กี่วันก็จะชัดเจน
ส่วนจะเป็นคั่วการเมืองหรือไม่ยังไม่สามารถพูดอะไรได้
พักอนาคตใหม่ตอนนี้น่าจับตามองนะ
เพราะว่าคุณช่อก็ออกมาพูดคุณ
เรื่องของการสนับสนุนทางประชาธิปัตย์หรือคุณอภิษฎอะไรเนี่ยนะฮะ
ฟังเสียงคุณธนทรเขาให้สัมภาษณ์ซะหน่อยนะครับ
พลังประชารัฐจะจัดตั้งรัฐบาลได้ก็เป็นเรื่องเกินไปนะครับทำไม
เพราะอย่าลืมว่าพรรคพลังประชารัฐกับพรรคที่ เสนอให้คุณประยุทธ์จันทร์โอชา
กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกรอบนะครับ
มีเพียงหนึ่งร้อยนะครับมีเพียงหนึ่งร้อยสิบห้าบวกห้าบวกหนึ่ง นะครับ
นั่นก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เสียงเท่านั้น
ถ้าต้องการให้เกินสองร้อยห้าสิบเสียง
พลังประชารัฐจะต้องรวมเสียงของพรรคที่เหลือทั้งหมดทุกพรรคเลย
ที่นอกจากเจ็ดพักที่ลงนามต่อต้าน การสืบทอดอำนาจ
นั่นหมายความว่าจะได้มีรัฐบาล ยี่สิบ พรรคนะครับ
ลองคิดดูเจรจากับ ยี่สิบ พรรคการเมือง
เพื่อต่อรองผลประโยชน์กันไม่ง่ายแน่ครับ

แต่ว่าทางโฆษกภักดิ์นะฮะคุณพานิกาคุณช่อเนี่ยนะครับ

ก็พูดถึงเรื่องของการยกมือให้นายอภิษฎเวชาชีวะ
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีภักดิ์ประชาธิปัตย

ระหว่างการปิดสวิตช์สวกับการจัดตั้งรัฐบาล
มันเป็นคนละเรื่องกันอันนี้คุณช่อย้ำ
แล้วคุณช่อเขาก็บอกด้วยนะ
บอกว่าพร้อมที่จะเปิดให้ทุกพักมาร่วมกัน
ตอนนี้ถึงเวลาแล้วแล้วก็ขอยืนยันด้วยว่าพักอนาคตใหม่
พร้อมยกมือให้บุคคลที่เสียงส่วนใหญ่ในสภาผู้แทนรัศดร
เห็นว่าเหมาะเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นใครทั้งสิ้น

หลายคนบอกอนาคตใหม่ลงศัตยาบันไว้กับเจ็ดพัก
ไม่ใช่เหรอตอนนั้นน่าจะยกมือให้เพื่อไทยหรือเปล่า
คือเขาบอกว่าการลงศัตยาบันมันเป็นการลงศัตยาบันแนวร่วมต่อต้าน

แต่ก็คือพร้อมจะยกมือให้ใครก็ได้ใช่ไหม
ใช่ คุณช่อบอกอันนี้เป็นความคิดเห็นของคุณช่อเขานะโฆษกของพรรคอนาคตใหม่นะครับ
ทางด้านของนายภูมิธรรมเวชยชัยเลขาธิการภักดิ์เพื่อไทย
ย้ำนะครับว่าขณะนี้เจ็ดพักการเมือง
ที่เคยลงศัตยบันยังคงเหนียวแน่นอยู่
ทั้งเจ็ดพักไม่ได้มีเจตนาบรม
รวมกันเพื่อตั้งรัฐบาลแล้วมานั่งแบ่งเก้าอี้รัฐมนตรี

ไม่เอาพลเอกประยุทธ์มาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกรอบ
และไม่เห็นด้วยที่จะให้มีการสืบทอดอำนาจ

เพื่อรวบรวมเสียงให้ได้มากกว่าเจ็ดพัก
พร้อมเชื่อว่าการประกาศจัดตั้งรัฐบาล

เป็นเพียงความเชื่อเป็นเรื่องความเชื่อ
บใดที่ยังไม่สามารถมานั่งรวมกัน
และแถลงประกาศจับมือมีเสียงเกิน สองร้อยห้าสิบห้า ได้
ก็ยังคงเป็นเพียงแค่ความอยากเฉพาะตนเท่านั้นเองนะครับ
มีความเคลื่อนไหวในการจัดตั้งรัฐบาล
ของฝากฝั่งพลังประชารัฐกันบ้างนะครับ
ก็มีกระแสข่าวนะคะที่ไม่พอใจ
ของพักประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยและชาติไทยพัฒนา
หลังจากแหล่งข่าวของพรรคประชาพรรคพลังประชารัฐ
รับว่ากรณีนี้เป็นอุปสรรคในการจัดตั้งรัฐบาลไม่น้อย

ก็คือการไม่ยอมรับพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
ถ้าหากว่าจะมาร่วมรัฐบาล
เพราะนั่นก็ถือว่าเป็นการตอกย้ำภาพการสืบทอดอำนาจอย่างชัดเจน

อืมนะครับก็ตอนนี้เรื่องของการแบ่งเค้กนี่แหละ

ทางพักพลังประชารัฐนะฮะ

เขาก็บอกว่ายังไม่ได้มีการแบ่งกันชัดเจน

ก็ต้องมีการจัดสรรกันต่อนะครับสำหรับคนที่เหมาะสม
ด้านของนายพุทธิพงศ์ปุณการสสบัญชีบรายชื่อพักพลังประชาบรัฐ
บอกว่าเป็นเรื่องปกติของแก่นำจัดตั้งรัฐบาล

เพราะต้องดูแลขับเคลื่อนงานตามแนวทางที่ชัดเจนของพัก
เชื่อว่าพักร่วมรัฐบาลเข้าใจในประเด็นนี้
พร้อมมั่นใจแน่นอนนะครับว่ารัฐบาลที่มีพักพลังประชารัฐเป็นแก่นำ
จะมีเสถียรภาพเพียงพอเพราะมีพันธมิตร
ที่มีแนวทางการทำงานเหมือนกันนะครับ
ขณะที่บรรยากาศการรายงานตัวของสสใหม่ต่อสำนักงานสภาผู้แทนราษฎร
ตลอดทั้งสามวันที่ผ่านมาก็โดยสรุปรวมแล้วนะครับ
มีสอสอรายงานตัวแล้วจำนวนทั้งสิ้นสามร้อยยี่สิบคน
จากทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบแปด คนที่กกตประกาศรับรองผลการเลือกตั้ง
ทั้งที่เป็นสอสอแบบแบ่งเขต
แล้วก็เป็นสอสอปาร์ตี้ลิสต์บัญชีรายชื่อนะครับ

เดี๋ยวจับตามองกันใหม่วันเปิดทำการ